ส่วนใครที่อยากจะไปงานนามัศกาลพระพุทธบาทหลวงที่เขาคิชกูฏจันทบุรีปีที่แล้ว
แต่ปีนี้กลับมาเดี๋ยวจะเปิดให้ประชาชนขึ้นเขาคิดจกูธกัน
แต่ว่ามาตรการเข้มงวดมาก
สองครั้งแล้ว ใช่ ใช่ไหม ต้องไปตั้งแต่เช้ามืดไปรอกันตีหนึ่งตีสองนะฮะ นะฮะ ค่ะ
กำหนดการจัดงานประเพณีนามัศกาลรอยพระพุทธบาทหลวงบนเขาคิชกูฏปีนี้
จัดขึ้นระหว่างสองกุมภาพันธ์ถึงสองเมษายน
คือขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสามถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือน
เจ้าหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคของจันทบุรี
ตอนนี้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบความพร้อมของจุดคัดกรองแล้ว
แผนเผชิญเหตุจุดให้บริการรถต่างจุดพักคอย

แสวงบุญคุณผู้ชมที่ต้องการจะขึ้นไป
นามัศกาลรอยพระพุทธบาทบนเขาคิชกูธต้องจองคิว
และคุณต้องฉีดวัคซีนครบสองเข็ม
มีเอกสารรับรองอย่างถูกต้อง
แล้วก็ต้องมีเอกสารการแสดงผลตรวจโควิด
คือถ้าเกิดว่าใครไม่ตรวจและไปตรวจหน้างานไม่ได้

จัดเตรียมเอกสารรูปภาพภาพถ่ายแล้วก็อุปกรณ์การตรวจให้ดี
ถ้าเป็นผู้ป่วยหายแล้วต้องมีเอกสารรับรองว่าคุณหายแล้ว
แต่ว่าต้องไม่เกินเก้าสิบวันที่รับรองออกมานะครับ
ป้องกันเรื่องของโควิดสิบเก้าอย่างเบ็ดเสร็จแล้วก็เข้มข้นทีเดียวนะครับ
ส่วนเรื่องของการติดโควิดสิบเก้าตอนนี้เหมือนกับว่าวงการบันเทิง
ก็ค่อนข้างที่จะมีการติดกันเยอะเหมือนกัน
มีการโพสต์แจ้งข่าวเอาไว้แล้วว่าคุณป๋อมแปมติดโควิดนะฮะ
ก็มีการเขียนในเอกสารเป็นกระดาษด้วยลายมือของเขาเอง
อาการนอกจากไข้ต่ำแล้วก็ไม่ได้มีอาการอื่นรุนแรง
นอกจากนี้ก็ต้องแจ้งบุคคลใกล้ชิดคนร่วมงานเขา
แล้วบอกว่ากราบขออภัยความไม่สะดวกนะคะทุกคน
ลายมือของคุณปอมแปมนะครับ
ก็แน่นอนครับแม้จะยังไม่ติดแต่ว่าตอนนี้จิตตกไป
เพราะว่าเขาก็เป็นพิธีกรคู่หู
อย่างคุณอ้นศรีพันธ์ติดโควิดไปก่อนหน้านี้แล้วคุณเอกธั
ยังไงก็ต้องกักตัวไปก่อนเพราะว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยง
เจอกันทำงานด้วยกันเจ้าตัวก็โพสต์ภาพผลตรวจตอนนี้
เอ ที เค ของคุณเอกกี้ก็ยังคงเป็นลบอยู่พร้อมแคปชั่นบอกว่า
ลุ้นยิ่งกว่าใดรอดนะฮะต้องรอดอะไรแบบนี้นี่ยังเป็นยัง
เป็นลบคือขีดเดียวอยู่แต่ว่ายังคงต้องกักตัวแล้วก็ตรวจไป
เรื่อยนะครับนะส่วนอีกภาพอีกโพสต์หนึ่งของเจ้าตัวเอง
ก็แคปชั่นบอกว่าเขาบอกว่ากักขังฉันเถิดกักขังไปเนี่ยคือ
ด้วยความที่แบบต้องอยู่ที่บ้านอะเนอะคนกักตัวก็ต้องหา
อะไรทำอะอะไรแบบนี้นะฮะก็ตามเพลงนี้เลยฮะ จำเลยรัก
งานนี้พี่อ้นก็อยู่ระหว่างการรักษาตัวก็เข้าไปคอมเมนต์
อึดใจนะคะเฮียพี่เอกก็ตอบไปหาสามีไม่ได้อีก
ก็โพสต์เม้นต์กันไปเม้นต์กันมาอะไรแบบนี้ก็ทำให้พี่อ้นปิดท้ายว่า
อย่ามุ้ยนะคะอย่ามุ้ยแปลว่าอะไรหมามุ้ยหมามุ้ยนะครับแปลว่าอะไร
อย่าคันอย่าคัน อ๋ออย่าคันอย่าคันอย่าคัน
ต้องแปลให้รักต้องแปลหน่อยฮะ บอกว่าคุณเอกอย่าคัน
คุณเอกเขาอยากไปหาสามีอยากคันนะคะ
เอออย่าเหมามุยนะคะเออเออ
ยอดตัวเลขไหม ไปดูตัวเลขกันหน่อยครับ
ไปดูตัวเลขประจำวันกันหน่อยยอดฉีดวัคซีนประจำวันที่ยี่สิบหกเมื่อวานนี้ฮะ

เข็มสามเมื่อวานเยอะทีเดียวสองแสนกว่า
ภาพรวมนะฮะการฉีดทั้งหมดตอนนี้ก็หนึ่งร้อยสิบสี่ล้าน

เข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามเข็มสี่และเข็มสี่ล่าสุด
เหมือนกับว่าทางสถานีกลางบางซื่อนะฮะ
ก็เริ่มมีการนัดหมายคนไปฉีดเข็มสี่มากขึ้นแล้ว